จากธุรกิจยานยนต์นะคะไปดูธุรกิจในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กันหน่อยนะคะ
พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเสียเจริญสิริวัฒนภักดีนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่า ห้าถึงสิบ ปีตั้งเป้าเลยนะคะว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์สาม
แวดวงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย
ส่วนปีหน้าจะยังไม่มีโครงการใหม่ค่ะ
จะพัฒนาโครงการเดิมที่มีอยู่
ติดตามได้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ
หลังเปิดมา สี่ ปี และมีข่าวพัฒนาเฟสสองมาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเป็นท่าเรือที่ยาวที่สุด
ปรับพื้นที่ให้เรือสำราญสามารถเทียบท่าพร้อมกันได้ถึงสองลำ
และเพิ่มเที่ยวเรือในการเดินทางรับส่งนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น
ซึ่งสองท่าเนี่ย confirm แน่นอนคือเป็นไซส์ใหญ่ หกสิบ เมตรที่บอกนะครับ
ด้วยการดีไซน์เนี่ยสามารถจอดเรือได้ทั้งเรือใบหนึ่งฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็คือจอดเรือดินเนอร์คุยไซส์แบบนี้ครับ
ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยพร้อมกันได้สองลำ
ก็จะมีเรือไปรับแล้วก็ทานสิทธิ์ลูกค้านักท่องเที่ยวต่างชาติมา
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าที่เดินทางมาทางเรือเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
นอกจากนี้จะปรับเปลี่ยนโซนบางส่วนเพิ่มร้านค้าและเตรียมรองรับกลุ่มไมซ์
หรือกลุ่มการประชุมสัมมนาการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลและนิทัศกาล
ด้วยการพัฒนาโรงแรมกว่า แปดร้อย ห้อง
และเตรียมนำเอเชียทีคไปเปิดในต่างจังหวัด รวมถึงทำตลาดในต่างประเทศด้วย
กรรมการผู้จัดการกลุ่มไลฟ์สไตล์ดำเนินการ
นอกจากจะขับเคลื่อนแบรนด์อย่างเอเชียทีค
อีก สี่ แบรนด์ก็จะเดินหน้าทำการตลาดอย่างเข้มข้น
โดยในปีหน้าจะเน้นการปรับโฉม โดยไม่มีการเปิดโครงการใหม่ค่ะ
ศูนย์การค้าพันทิพย์จะปรับปรุงสาขาบางกะปิและที่เชียงใหม่
ให้มีความชัดเจนตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายได้ตรงกลุ่ม
และการปรับปรุงครั้งนี้จะสามารถเปิดให้บริการได้กลางปีหน้า
แบรนด์เกรดเวย์ขณะนี้กำลังขยายโครงการเกรดเวย์บางซื่อ
และเกรดเวย์พระรามสองรองรับกลุ่มลูกค้าบริเวณกรุงเทพรอบนอก
บ็อกสเปซจะพัฒนาที่ดิน สามสิบ ไร่ย่านบางนาสำหรับ บ็อกสเปซ แห่งใหม่
ขยายพื้นที่เช่าและลานกิจกรรม
ปัญหานะวันนี้คือโครงการที่ทำเนี่ยทำมาแล้วตอบโจทย์
กลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนหรือเปล่า
เมื่อเมื่อห้าหกปีที่แล้วเนี่ยมันมียักษ์ใหญ่ในในตลาดเยอะ
เราก็คิดว่าถ้าเราทำแล้วมันไม่โดนกลุ่มลูกค้าเนี่ย

แล้วเราก็ใช้รูปแบบการคิดอย่างนี้มามาคิดต่อ
ในโครงการอื่นไปเรื่อยแล้วมันก็ใช่
ทั้งหมดนี้จะใช้งบลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม สองพันสองร้อย ล้านบาท
พร้อมตั้งเป้าในปีหน้าจะมีรายได้รวม สองพันสามร้อย ล้านบาท
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าจากปี สองพัน
สำหรับในปีนี้ บริษัทคาดว่าจะมีรายได้ประมาณ สองพัน ล้านบาท
หรือเติบโตร้อยละสิบเอ็ดค่ะ
ส่วนในอีก ห้า ปีข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้า
ยังเน้นลงทุนพัฒนาโครงการใหม่ในกรุงเทพมหานคร
และเมืองโดยรอบภายใต้ ห้า แบรนด์ที่มีอยู่
โดยคาดว่าจะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ เก้าถึงสิบ โครงการค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่พันแปดร้อย ล้านบาท
หรือเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันสูงถึงร้อยละ
และภายใน สิบ ปีหน้าค่ะ หรือภายในปี สองพันห้า
บริษัทตั้งเป้ารายได้เป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
ขยับขึ้นเป็น top three ในวงการ retail เมืองไทย
ทั้งในด้านรายได้และพื้นที่
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน